วันนี้มารับคุณผู้ชมตั้งแต่เช้าค่ะ

เพราะวันนี้ไม่มีฝนมารบกวน
แต่ก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือด้วยนะ
เพราะพรุ่งนี้ฝนมาค่ะเอามาดูปัจจัยวันนี้ก่อนนะคะว่าทำไมฝนถึงลด
ลมมรสุมประจำฤดูไงคะที่เคยพัดพาเอาความชื้นจากตรงนี้เข้าไปเป็นฝนในพื้นที่วันนี้อ่อนกำลังลง
แต่ย้ำว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายเท่านั้นนะคะและหลังจากเนี้ยวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปยาวจนถึงสิ้นเดือน
ฝนจะกลับมาแล้ววันนี้ที่บอกว่าฝนลดก็ดูสิคะเช้าเช้าเนี่ยไม่มีเมฆฝนเลย
ขอดูใกล้ตอนเที่ยงเที่ยงก็ยังไม่มีอีกตอนบ่ายอีกสักนิดนึงละกัน
แน่ก็ยังไม่มีกลุ่มฝนอีกโอ้ยตายแล้วกลุ่มฝนมาโผล่ในช่วงเย็นค่ะในเย็นมาแล้ว
เริ่มมีกลุ่มฝนบางเกิดขึ้นทางฝั่งตะวันตกของประเทศไทยนะคะ
เป็นพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางและภาคใต้ลากยาวลงมาแบบนี้เลย
แต่ไม่ใช่ฝนที่หนักอะไรแล้วก็ไม่ได้แช่ไปจนถึงช่วงดึกนะคะ
พอฝนเกิดขึ้นในฝั่งตะวันตกทะเลอันดามันคลื่นก็ยังคงสูงนะคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนแตกต่างจากฝั่งอ่าวไทยที่คลื่นลมค่อนข้างสงบค่ะ
อุณหภูมิฝนลดอากาศก็ร้อนสิคะ
อุณหภูมิจะเป็นลักษณะของการร้อนอบอ้าวถ้าวัดได้ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามถึงสามสิบแปด องศาเซลเซียสได้เลยค่ะ